ท่านผู้ชมครับเราไปดูนะครับหลังการประกาศยุติการชุมนุมในวันนี้ของกลุ่มรัศดรที่สี่แยกราชประสงค์นะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือรถของมวลชนที่กำลังจะไปข้างหน้านะครับ
โดยมีกลุ่มกาดของอาชีวะนะฮะแล้วก็มีการร้องเพลงแรปอยู่บริเวณนี้
พูดคุยนะครับบอกว่าจะมีกาดคุมรถนี้ไป
เพื่อที่จะป้องกันกลัวหากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับมายึดรถ
ก็จะมีการเปิดเพลงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีกลุ่ม อาชีวะ กันเต้นอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ
เป็นการร้องเพลง แรปนะฮะ เป็นการร้องเพลงแรปแล้วก็เต้นกันอยู่บริเวณ
ใต้สะพานลอยหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ นี่เป็นภาพล่าสุดขณะนี้
หลังมีการประกาศยุติการชุมนุมเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
หลังจากยุติการชุมนุมก็ยังคงมีเวทีย่อยอยู่ แล้วก็มีการร้องเพลงอยู่ขณะนี้
ซึ่งเดี๋ยวรถขยายเสียงคันนี้นะครับจะเดินทางกลับโดยมีกลุ่มกาดอาชีวะคอยคุ้มกันให้
เพราะกลัวว่าจะโดนเจ้าหน้าที่นำรถคันนี้ไปก็จะมีกลุ่มกาดเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคอยที่จะมาคอยกันรถคันนี้เอาไว้
ขณะเดียวกันรถปราศัยนะครับซึ่งเป็นรถแดงก็ยังคงจอดอยู่บริเวณนี้
เนื่องจากจุดนี้เองเป็นจุดที่มีการวางรั้วเหล็กนะครับ
ไม่ให้ มีการเข้าออกก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นจุดทางเข้าอีกทางหนึ่งบริเวณทางประตูน้ำนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการร้องเพลงแรปไปด้วย
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับร้องเพลงแรปนำไป
แล้วก็มีมวลชนมีกลุ่มอาชีวะ เดินตามขบวนไปด้วยนะครับ
ตอนนี้รถกำลังจะออกจากพื้นที่ชุมนุมแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับ ขยายเสียงคันนี้ก็จะเดินทางออกจากถนน
นะมุ่งหน้าไปทางประตูน้ำแล้วก็มีกลุ่มกาดเนี่ยนะครับ
อารักขารถอยู่และนี่เป็นการยุติการชุมนุมแล้ว
แล้วก็ ประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณแยกราชประสงค์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ